ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยอย่างที่เราทราบกันดีว่าขโมยขโจรมันเยอะเหลือเกิน
ขโมยได้ทุกอย่างแม้กระทั่งพริกแกงครับคุณผู้ชม
พริกแกงยี่สิบกิโลเขาเตรียมเอาไว้ขายของไงเขามีถังถังหนึ่งเขาใส่
เอาไปหมดถังเลยครับแม่ค้าก็ไม่มีของขายเอาไปดูกันหน่อย
โจรพริกแกง อืมโจรพริกแกงนะคนร้ายปิดหน้าเอาไว้ครับ
กางเกงขาสั้นเดินหิ้วกระสอบสีขาวออกมาวางด้าน
หลังจากนั้นตัดกุญแจที่ล็อกถังแช่เอาไว้นะครับ
หยิบข้าวของออกไปอันนี้คือตลาดสดที่เมืองปฐุมธานีนะฮะ
ในโซนตลาดปลาโจรคนนี้ไม่ได้มาครั้งเดียวหรือว่าแค่ขโมยร้านเดียวแต่
เขาขโมยหลายครั้งหลายร้านตัดกุญแจงัดถังแช่พลาสติกนะฮะ
หลายร้านหลายครั้งหลังสุดเนี่ยมาตอนตีสองตัดกุญแจล็อกถังแช่
เป็นเงินก็สองพันกว่าบาทค่ะเอาไปทำอะไรเนี่ย
ไปขายหรือยังไงนะฮะร้านนี้ร้านเดียวเนี่ยนะฮะโดนไปเยอะ
หอยแคลงสามกิโลตั้งแต่ยี่สิบห้ามกราคม
ไปฟังเสียงเจ้าของร้านที่เป็นผู้เสียหายกันหน่อย
ยี่สิบโลมูลค่าเท่าไหร่พี่?

อันนี้ถ้าเราซื้อใหม่ก็ สองพันห้าร้อย บาทแล้วค่ะ
แล้วก็ค่าของอีกก็ห้าพันกว่าค่ะ
ก็แย่เหมือนกันเพราะเศรษฐกิจตอนนี้ก็ไม่ค่อยดี

เพราะว่าถ้าเกิดยิ่งจับช้าเท่าไหร่
เขาก็ยังมีโอกาสก่อเหตุอย่างนี้ได้ซ้ำอีก
อย่างเช่นคราวนี้แค่หนึ่งอาทิตย์เท่านั้นเอง
เราก็เสียหายไปเกือบห้าพันบาทแล้วค่ะ

ตลาดเพราะว่ามีการใส่รองเท้าบูธอะไรแบบนี้
ก็ไม่รู้ว่าน่าจะน่าจะรู้ความเคลื่อนไหวของทุกคนในตลาดเป็นอย่างดีนะฮะ
ส่วนถังพลาสติกของรัฐอื่นที่ถูกขโมยของ
ขโมยไปก็มีร้านขายอาหารทะเลของนางออนอุมาพวงเพชร

เอาปลาหมึกไปหนวดปลาหมึกไปมูลค่าแปดพันบาท
นะแล้วกล่องใส่เหรียญตังทอนหนึ่งพันบาทก็เอาไปด้วย

ร้านขายปลาน้ำจืดของนางคณิตถามาลีคล้ายอายุยี่สิบเจ็ดปีคนนี้
ช่วงต้นเดือนมกราคมถูกคนร้ายขโมยกบไปยี่สิบกิโล

จนตอนนี้นะแม่ค้าไม่กล้าแช่อาหารไว้ในถังที่ตลาดอีกแล้วครับ
วิงวอนอยากให้ตำรวจนั้นจับกลุ่มคนร้ายให้ได้
เพราะแม่ค้าในโซนตลาดนี้โดนกันไปตามตามกัน
แล้วก็ตามจับกลุ่มคนร้ายไม่ได้สักที
ตามจับให้ได้แล้วถามว่าเอาไปทำอะไร

เอาไปขายหรือไปทำกินหรือยังไงก็ไม่ทราบ